ดูฟิล์มนี่มัน ไม่ใช่ อันนี้ไอ้ไอ้เป็นให้เป็นเรื่องของช่างเขา ช่างเทคนิคฝ่ายเทคนิค นี่ก็วัดฟิล์มนะ อีกหน่อยอีกหน่อย เอาน้ำฉีดมันขี้
โคลนมันเต็มเหมือนตอนนั้นมันออกไม่ได้ไง ทีแรกคนมันเยอะกว่านี้

อ่าก้อนก้อน ขอนี่ ขอเสร็จกระดาษก้อนจดชื่อ อ่า ที่สองคนเนี่ยเขาบ่มีอะไรมือมือเดียวกันเลย เอากระดาษนี่ให้นี่มันเดี๋ยวมันมันไม่สะดวก
ไหมไหมหาดูดิ

ที่ทำเมื่อกี้ด้วยเดี๋ยวขอเขาถ่ายด้วย

โปรดติดตามตอนต่อไป